วันก่อนก็มีการแชร์หน้าฟีดเฟซบุ๊ก

ถ้าเกิดว่าย้อนไปสมัยรัตนโกศิลป์
ช่วงนั้นเนี่ยถ้ามี เฟซบุ๊ก จะเป็นยังไง
ก็มีคนเขาทำมาเป็นนักศึกษาปริญญโท
คนช่างถามนะช่างถามช่างคิด

คณะโบราณคดีของศิลปากรทำขึ้น
ทีนี้วันนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูการเปิดใจของคนที่คิดไอเดียแบบนี้
ไปดูภาพที่มีการแชร์กันก่อนเลยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะคนนี้เนี่ยแหละที่เห็นโฉมหน้า
นายธนโชติเกียรตินภัสค่ะเป็นนักศึกษาปริญญาโท
สาขาวิชาจารึกศึกษาคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากร
เห็นขีดขีดเขียนเขียนอยู่นี่นี่คือหน้าฟีดเฟซบุ๊ก
ถ้าเกิดย้อนไปสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นหรือว่ากรุงศรีอยุธยานั่นเองนะคะ
บอกว่าแรงบันดาลใจที่เขียนเฟซบุ๊กแบบนี้
ใช้เรื่องราวใช้ภาษาสมัยรัตนโกศิลป์
เพราะว่ามีการแชร์ข้อความขึ้นมาค่ะบอกว่า
ถ้าเกิดว่าย้อนไปสมัยรัตนโกสินทร์มี Facebook จะ โพสต์อะไรกัน ครับ
ก็เลยตัดสินใจวาดภาพหน้าเพจ เฟซบุ๊ก พร้อมกับข้อความที่นำมาจากวรรณคดีค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวที่ถูกบันทึกเอาไว้ในหนังสือ
รวมถึงเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงสมัยนั้น
เช่นอะไรบ้างเดี๋ยวเอาพูดพวกคำที่เราคุ้นกันก่อน
อย่างเช่นคำว่ากดไลค์ เขาใช้คำว่าถูกจิตอ่าฮะ

อย่างเช่นกดแชร์เขาก็ใช้คำว่าปันกันอ่าน
หรือว่าคอมเมนต์เขาก็ใช้คำว่าสำแดงความเห็น

ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าได้รวบรวมเหตุการณ์ต่าง

นำเรื่องราวมาจากหนังสือเรื่องประหลาดเมืองไทย

ก็พูดถึงเรื่องราวของอ้ายมาปีนกำแพงวังในสมัยนั้น

ในนิราชเมืองแกลงของสุนทรผู้เอามาเขียน
เป็นเหตุการณ์ตอนหนึ่งในนิราชเมืองแกลง
ตอนนั้นเนี่ยนะคะสุนทรผู้เขาก็รำพึงรำพัน
ว่าเหมือนไร้คู่ข้างกำแพงวัง
เกี้ยวมั่งก็จะเขี้ยนเอาเจียนตาย
เหตุการณ์นี้มีแม่จันเป็นคนรักก็มาตอบโต้ด้วยค่ะ
ส่วนเหตุการณ์สุดท้ายที่เลือกมาดีไซน์

ก็คือนำมาจากเจ้าพระยาพระคังหนผู้ที่แปลหนังสือสามก๊ก
ก็เป็นผู้ที่มีตัวตนในสมัยนั้น
นอกจากการใช้ภาษารวมถึงเรื่องราวแล้วเนี่ยนะคะ
อักษรเห็นเลยเป็นเอกลักษณ์ใช้ลายแบบเป็นอักษรโบราณ
ตามที่ได้ศึกษามาด้วยค่ะ

ปีนผมจะเขียนปอปลาเชื่อมกับสระอี

เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งของ ลักษณะของอักขรวิธี

ใช่ไหมฮะก็คือเราเอาให้มันเนียนเข้าไปใหญ่
แต่ว่ารูปแบบของ Facebook อะไรที่ปุ่มต่างๆก็คงไว้
แต่ว่าตัวอักษรเราปรับให้ฟอนต์เป็น รัตนโกสินทร์ตอนต้น
แล้วก็ที่เลือกสามคนนี้มาเพราะว่า
อย่างสุนทรภู่เองก็ดีหรืออย่างเจ้าพระยาพระคลังหนก็ดีเนี่ย

ทีนี้เราก็เสริมเรื่องไอ้มาปีนกำแพงวังไปหน่อย
เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้บางคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าก็เลือกมาที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย

ชอบจังเลยเพราะว่าเข้าไปดูเนี่ยนะคะ
อย่างตอนกรณีของสุนทรผู้ที่เขาเลือกมาเขียนเนี่ยนะ
ที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกเขาใช้คำว่า
รู้สึกไม่ได้ดั่งใจหวัง โอ้

ใช่ซึ่งใครที่เห็นแบบนี้แล้ว
สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์

คณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากร
เปิดอบรมการใช้ภาษาสำหรับบุคคลทั่วไปด้วยนะคะ
สนใจก็สามารถติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมได้

บางทีที่เรานำมาทำมันก็ไม่ได้ดูโบราณอย่างที่คิด
แล้วก็มีเสน่ห์แล้วก็มีความน่าสนใจด้วย
ใช่ชอบจังเลยสำแดงความคิดเห็นออกมา
เป็นคำโบราณที่ใช้กันนะครับ